กลับมาแล้วเห็นสภาพบ้านเป็นแบบนี้ หลานก็เลยบอกว่าสิ่งที่ผมเหลืออยู่ก็คือชุดนักเรียนที่ผมใส่อยู่อะชุดเดียวที่ใส่ไปโรงเรียนเพราะกลับมามันไม่เหลืออะไรแล้ว บ้านเลขที่สี่สิบสี่หมู่สิบสองตำบลวังชะโอนอำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชร ออกไปโรงเรียน ครับ
น้องบอกผมเหลือแค่นี้จริงครับ

ช่วงบ่ายสองธันวาคมไฟไหม้บ้านหมดเลยทั้งหลัง
เอาอะไรออกมาไม่ได้เลยค่ะ
หยิบอะไรไม่ทันเลยนะ
คนในบ้านนะคะเขาก็ไปทำงานรับจ้างขุดมันสัมปะหลัง
ก็คือคุณปู่คุณย่าหลานชายคือไปโรงเรียนไม่มีใครอยู่

เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวอะนะคะเป็นอิดบล็อกด้วยอยู่กันสามคน

คุณย่าคือนางจำนงสุวรรณดี
และน้องอาร์มที่เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้
คือเด็กชารัตนกรสุวรรณดีอายุสิบขวบอยู่ปสี่
โรงเรียนวัชระสหศึกษานะคะ

เพื่อนบ้านได้ยินครับเพื่อนบ้านบอกได้ยินเสียงดังคล้ายไฟช็อต
สักพักควันมาสักพักไฟมา
พอไฟมาปุ๊บมันพลึบเลยมันไวมาก

แล้วก็พยายามจะแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาดับไฟ
ทีนี้ค่ะก็ต้องรีบดับไฟไม่ให้มันลามไปบ้านใกล้

บ้านหลังนี้คือไม่เหลืออะไรเลย
สาเหตุคาดว่าไฟฟ้ารัดวงจร
คุณผู้ชมค่ะช่วงบ่ายวันที่เกิดเหตุ

แล้วกลับมาสิ่งที่น้องเห็นคือแบบนี้
คือเหลือแค่ชุดนักเรียนชุดเดียวที่ใส่ไปโรงเรียนวันนั้น
มีกระเป๋านักเรียนมีหนังสือบางส่วนที่ติดตัววันนั้นนะคะ

หนังสงหนังสืออุปกรณ์การเรียนชุดนักเรียนไม่เหลือแล้ว

น้องก็เลยพาทีมข่าวของเราไปดูว่า
เศษชิ้นส่วนที่มันเหลือมันเหลืออะไรบ้าง
เศษสมุดเศษหนังสือ

กล่องดินสอคุณผู้ชมดูสิเนี่ย
สมุดหนังสือเป็นแบบนี้สภาพแบบนี้

วันนี้ก็มีคุณครูมีในอำเภอมีเจ้าหน้าที่ก็มาช่วยเบื้องต้นนะคะ ครับ
นำสิ่งของยังชีพมาช่วยเหลือเบื้องต้น
แล้วก็จะหาทางช่วยเหลือเพิ่มเติมกันต่อ
คุณย่าของน้องบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย

ส่วนน้องอาร์มก็ไปโรงเรียนเพื่อนบ้านไปตาม

กลับมาคือมันไม่เหลืออะไรแล้วอะค่ะ
ก็ออกไปทำงานจ้ะไปรับจ้างขุดมันนะจ๊ะ
แล้วรู้อีกทีตอนไหนยังไงครับ ก็
เขาชาวบ้านไปบอกจ้ะว่ามันมีไฟขึ้นนะจ๊ะ
ชาวบ้านเขารู้เขาก็มาช่วยดับไฟกันจ้ะ

แล้วดับดับแล้วเสียหายอะไรยังไงบ้างครับ
โอ้เสียหายหมดเลยจ้ะไม่มีอะไรเลยจ้ะ
ทรัพย์สินไหม้หมดเลยจ้ะ
ฟังเสียงน้องอาร์มกันนิดนึงนะคะ
น้องบอกว่าก็ผมกลับมาจากโรงเรียนเนี่ย
เห็นบ้านไฟไหม้แล้วมันหมดเลย
อุปกรณ์การเรียนไม่เหลือสักชิ้น
ถ้าหากว่ามีผู้ใจบุญท่านไหนพอจะมีกำลังทรัพย์
อยากจะช่วยเหลือน้องน้องบอกว่าจะขอบคุณมากเลยนะคะ
น้องอาร์มครับวันไฟไหม้บ้านนี่หนูไปไหนอะลูก

แล้วหนูเอาอะไรออกมาได้บ้างลูกเหลืออะไรบ้าง
เหลือชุดนักเรียนกับกระเป๋าที่เอาไปโรงเรียนครับ

เราก็เลยขออนุญาตขึ้นภาพเลขบัญชีเป็นสมุดบัญชีธนาคาร
คุณผู้ชมพอมองเห็นนะคะน่าจะมองเห็นนะ

หรือไม่ก็ติดต่อไปที่ตำบลวังชะโอนอำเภอบึงสามัคคีกำแพงเพชรก็ได้นะฮะ
ใช่ค่ะคือจะติดต่อไปที่โรงเรียนน้องก็ได้นะคะ
น้องอยู่ที่โรงเรียนวัชระสหศึกษา
เพราะว่าคุณครูในโรงเรียนก็ยืนยันอีกเสียงนึงว่า

เป็นเด็กดีเรียนเก่งแต่น้องฐานะยากจน
แล้วเคราะหร้ายมาเจอเหตุการณ์แบบนี้อีก
ตอนนี้เบื้องต้นทางโรงเรียนนะคะก็ช่วยเบื้องต้นไปแล้วคุณครูก็มาช่วยมาดูนะคะ
แต่ว่าถ้าใครอยากจะช่วยเหลือน้องเพิ่มเติมก็จะดีมากเลยนะคะ
ติดต่อที่โรงเรียนก่อนก็ดีนะผมว่าดีที่สุดนะ ก็ ใช่ค่ะใช่
ระมัดระวังหน่อยนะฮะเผื่อบางทีมิจฉาชงมิจฉาชีพใช่ไหม

เห็นข่าวคนเดือดร้อนเนี่ยพวกนี้ชอบไปปลอมบัญชี